และผู้เข้าแข่งขันนักช็อปของเราในวันนี้ค่ะ
บอกได้เลยค่ะว่าเป็นนักช็อปคนสวยสายประกวดค่ะ
พบกับคุณอิง
ว้าว

ว้าว

เป็นสาวสวยสายประกวดเวทีที่เป๊กโปรดปานมากเลย

วันนี้อยากให้อิ๊งแนะนำตัวเป็นแบบมิสแกนหน่อยค่ะ
อิง อิงชนกประสาท

นคร รองอันดับสองด้วย รองอันดับสองของมิสแกรนด์ ที่ ใช่ค่ะ ใช่ แล้ว

ว่าพี่ควรจะพูดยังไงให้เสียงสูง
หรือว่าให้โดดเด่นแบบมิสแก รนด์ เอ่อก็ใน

ก็คือเวลาที่เราแนะนำตัวให้แตกต่างแล้วก็โดดเด่น
ได้รางวัลเป็นแสนเลยค่ะพี่ เป๊กกี้ โอ้โห งั้น
ดูหน่อยนะคะว่าการแนะนำตัวของพี่แบบนี้
จะสามารถคว้าเงินแสนในเวทีมิสแกนได้หรือเปล่า
เป๊กกี้
เป็กกี้ศรีธัญญาจากแก๊งป่วนด้วนราคา
เอายาแก้ไอไหม เอายาแก้ไอไหม อะไรนะ
พี่อยากไปสั่งลูกกระเดือกสำรองจากเชียงกงเลย

อิงคะเรื่องการประกวดเนี่ยพี่มั่นใจว่าอิงไม่เป็นสองรองใคร
แต่ถ้าเกิดเรื่องราคาอิ๊งแน่ใจเหรอคะ
ว่าอิงจะสามารถฝ่าฟันไปจนถึงข้อที่แปดได้
โอ้โห ก็บอกเลยว่าวันนี้ก็พกความมั่นใจมาเกินร้อยค่ะ
เวลาไปซื้อของดูป้ายราคาบ้างหรือเปล่า
ก็เวลาเห็นป้ายเหลืองๆเราก็หยิบเลยอะค่ะ อ่า

วันนี้ค่ะอิ๊งค่ะอิ๊งมาคนเดียว

แต่พี่จะไม่ให้อิ๊งยืนคนเดียว

ตอนนี้ผู้ช่วยของเราก็พร้อมอยู่แล้วค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่นุ้ยเชิญยิ้ม
ม สวัสดีค่ะคุณผู้ช่วยพี่หนุ่ย

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

หมากสี่ห้าสิบแพง

เออไม่เห็นเลย ยายมาแล้วยายมาแล้ว

ไปไหน เออเอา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

คุณยายเนี่ยแก่แล้วเนี่ยแก่แล้วแก่เลย

เออขาเขออุ้ยโถสั่นงงงงง

คุณยายฉีกได้อะ ยาย

ที่รู้ๆว่าเคยสิบแปดมาครั้งหนึ่ง

เออหลังจากนั้นไม่เคยสิบแปดอีกเลย

อืมคนกันเองลดได้

ทองไม่รู้ร้อน โอ้โห คุณยายอะ คุณยาย นี่ใส่พระด้วย แค่ละอองมุก เฮ้ย ลองถามพุทธคุณ เป็นเรื่องแล้ว พุทธคุณเป็นไงคุณยาย ประสบการณ์องค์นี้
เห็นบอกว่าคุณยายสมัยสาวๆนี่ห้าวเหรอห้อยพระองค์นี้เป็นไงสิบต่อหนึ่งเป็นไง โอ้ยสิบต่อหนึ่งเอายายไม่ลง เฮ้ย สิบต่อหนึ่งเอายายไม่ลง ยายคนเดียวเหรอ เออ
เดียวสิ เฮ้ย เอ้าทำไมถึงไม่ลงหนังเหนียวเหรอ

แต่ต้องขอพักความฮาไว้สักครู่
ช่วงหน้ามาขำกันต่อ
พร้อมกับคำถามข้อแรกของคุณอิง